คุณผู้ชมดูเรื่องความหวังของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งกันบ้างค่ะ
ปกติแล้วทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน
จะมีชาวบ้านแล้วก็ผู้ป่วยโรคมะเร็งไปรับสมุนไพรต้านมะเร็ง

ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหมอแสงที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้เปิดให้ตั้งแต่หกโมงเย็นของวันเสาร์
แล้วก็คาดว่าจะแจกสมุนไพรสำหรับให้ผู้ป่วยเก่าถึงประมาณเที่ยงคืน
ดูจากเวลาก็อีกสักชั่วโมงกว่า
แต่จะแจกต่อเนื่องผู้ป่วยใหม่ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราตอนนี้ก็ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดอยู่ค่ะ

จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เชิญค่ะคุณสมศักดิ์คะ
บรรยากาศที่บ้านหมอแสงในขณะนี้นะครับเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยผู้ป่วยโรคมะเร็ง
ที่ต่างมารอด้วยความหวังนะครับในการรับสมุนไพรบำบัดมะเร็งที่บ้านหมอแสง
ในพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีแห่งนี้ครับ
และด้านหลังผมนะครับก็เป็นบรรยากาศของผู้ป่วยมะเร็งที่เข้าคิว
รอรับสมุนไพรบำบัดมะเร็งของหมอแสงนะครับ
ซึ่งก็จะเห็นว่ามีการจัดการอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ
โดยผู้ป่วยมะเร็งนั้นจะต้องเข้าแถวรอในตรงจุดที่จะไปรับยา
ที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นได้เตรียมไว้ประมาณสักสิบจุดนะครับ

จากนั้นข้อมูลทั้งหมดก็จะลิงก์มายังบ้านของหมอแสง
และหมอแสงก็จะได้ตัดจัดเตรียมยาอ่า
จัดเตรียมสมุนไพรตัวดังกล่าวนะครับให้กับผู้ป่วยที่ไปแจ้งความนะครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับคาดว่ามีผู้ป่วยมาทั้งหมดประมาณ สองหมื่น คน
ซึ่งทางหมอแสงเองนั้นก็ได้เตรียมยาไว้ประมาณ สองหมื่น ชุดด้วยเช่นเดียวกัน
นะครับหมอแสงก็ได้ยืนยันนะครับว่าน่าจะเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่มารอรับสมุนไพรในวันนี้
นะครับแล้วก็พื้นที่ตรงบริเวณข้างๆนะครับก็จะเห็นว่าในขณะนี้
มีผู้ป่วยรวมถึงญาตินั้นต่างก็มา

นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะมารับยา
แล้วก็มีการรับประทานอาหารแล้วก็รวมถึงนั่งพูดคุยกัน
แลกเปลี่ยนความคิดระหว่างผู้ป่วยหรือว่าระหว่างญาติกับญาตินะครับ

ก็มีเรียกได้ว่ามีผู้คนนั้นเกือบเต็มทุกพื้นที่ของบ้านหมอแสงนะครับ
โดยเฉพาะด้านนอกนะครับเมื่อสักครู่ที่ผมได้มีโอกาสได้เดินไป
ตรวจสอบสอบถามผู้ป่วยนะครับก็พบว่าแถวนั้นได้ยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรเลยทีเดียวครับ
และก็จากที่ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับหมอแสงนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาพูดคุยถึงกรณีที่ยังไม่มีการรองรับหมอแสงให้เป็นแพทย์พื้นบ้านนะครับ
ในส่วนตรงนี้หมอแสงเองก็บอกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ มีส่วนน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าอะไรแล้วนะครับ
ก็ปล่อยให้มันเป็นทางกระบวนการของหน่วยงานราชการนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่หมอแสงนั้นได้บอกผมนั่นก็คือ มี ต่างประเทศนะครับ
ที่จะอ้าแขนรับยาตัวนี้อยู่แล้วนะครับ
ซึ่งหาก กระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยไม่รองรับนั้นก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าหมอแสงนั้นก็จะเตรียมนำยาตัวนี้ ไปให้ต่างประเทศดำเนินการต่อครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงหมอแสงในช่วงนี้กันครับ
หากสามเดือนเนี่ยทางแพทย์แผนไทยยังไม่อนุญาตเนี่ยต่างประเทศอ้าแขนรออันนี้คือมันยังไงอะ ก็
ก็ต่างประเทศเขาจะเอาไปจดทะเบียนเขาไง

ถ้าเมืองไทยมันผิดไม่ถูกต้องเราจะไว้ทำไม
แล้วมีการพูดคุยติดต่อกับประเทศไหนบ้างครับที่เขามาทาบทาม

จีนกัมพูชาเห็นว่ากัมพูชาก็มี มี

ประเทศเขายังไม่เจริญมั้งเขาถึงกล้ามาติดต่อ

เราก็อยากให้เขาขายที่ต่างประเทศไม่อยากให้มาขายในเมืองไทย
แต่เขาเราจะห้ามเขาได้ไหมเราคง
ก็เราขอเมืองไทยยังไม่ได้แล้วเราจะไปห้ามเขาได้ไง
ระยะเวลาดำเนินการหมอแสงดำเนินการมากี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
ในการขอแพทย์แผนไทย

แต่ล่าสุดนี่ก็เห็นได้ข่าวนะ

ก็ไม่รู้ผลเขาหรอกก็หน้าที่ของเขานะ
สำหรับผู้ป่วยที่มารับสมุนไพรบำบัดมะเร็งในวันนี้นะครับ
สิ่งที่จะต้องเตรียมตัว และก็เตรียมมาโดยเฉพาะนั่นก็คือเป็น
บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านใบวินิจฉัยโรคมะเร็ง
รวมไปถึงใบรับรองแพทย์นะครับ แล้วก็ใบแจ้งความลงบันทึกประจำวันนะครับ
ว่าจะไม่เอาผิดกับหมอแสง หากเกิด กรณีใดๆ เกิดขึ้นนะครับ ค่ะคุณแม่บุญ ธริกาขวัญ สุวรรณนะคะรับยา เสร็จ แล้วนะคะ ลูกสาว
ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นนะครับ
รวมถึงญาติของผู้ป่วยที่มารับแทนนั้นก็ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้าน
และก็บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านของผู้ป่วยแนบมาด้วย
ซึ่งทั้งหมดก็ต้องเป็นตัวจริงด้วยเช่นกันครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับก็ต้องระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพ
ที่อาจจะแฝงตัวมากับผู้ป่วยด้วยนะครับ
ในการที่จะอ่านมาหลอกขายยาหรือว่ามาลักทรัพย์อะไรต่างๆนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ป่วยนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากบ้านหมอแสงพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีครับ